นักเตะทีมชาติไทยนะคะก็ลงฝึกซ้อมครั้งแรกที่กาต้าค่ะ
เพื่อเตรียมจะสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนัดแรก
ในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะโดยจะพบกับซาอุดีอาราเบียค่ะ
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อรายงานมาจากกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ค่ะ
การฝึกซ้อมครั้งแรกของทีมชาติไทยที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติกาต้า
โคสิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้ฝึกซ้อมเพื่อเน้นให้นักเตะ
ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศที่ร้อนถึง สามสิบเก้า องศาแม้ในเวลากลางคืน
ส่วนนักเตะที่มีอาการป่วยหนึ่งคนก็คือประทุมชูทอง
งดการฝึกซ้อมเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายครับ
โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองยอมรับว่าเป็นโชคดี
ได้มีโอกาสมาปรับสภาพอากาศล่วงหน้า
เพราะอากาศนั้นร้อนแห้งมากทำให้เหนื่อยง่าย

โดยการนำเอานรึบดินวีรวัฒโนดมมาเล่นฝั่งขวากับทริสตองโด
ซึ่งการประสานงานเป็นไปด้วยดีครับ
ครับก็เป็นการปรับสภาพอากาศนะครับ

วันนี้นะเด็กทุกคนก็ เตรียมพร้อมมาดี
หมายความว่าเรื่องของอาหารที่พักไม่ต้องห่วงอยู่แล้วฉะนั้นวันนี้เรามาปรับให้อาจจะมีหายใจยากหน่อยแต่ก็ไม่เร็วนะครับวันนี้ถือว่าไม่ได้แบบติดขัดมากฉะนั้นวันนี้เราซ้อมแท็กติกวิธีการเล่นเลยนะตั้งแต่แรกเลยนะครับ
นี้ก็เห็นว่าทุกคนก็แข่งขันกันเพื่อจะเป็นสิบตัวแรกนะครับ ด้านนฤบดินทร์ วีรวัฒโนดมก็เปิดเผยถึงการปรับตัวกับสภาพอากาศว่าต้องหมั่นดูแลรักษาสภาพร่างกายพร้อมกับดื่มน้ำมากๆเพื่อให้ร่างกายปรับตัวโดยเร็วที่สุด
ต้องกินน้ำมาเยอะครับ ก็ต้องพักผ่อนเยอะๆพี่กินน้ำเยอะทานอาหารให้ครบ
ขณะที่ในช่วงข้ามสถานทูตไทยประจำประเทศกาต้า
ได้เลี้ยงต้อนรับนักกีฬาทีมชาติไทย
หลังจากที่เดินทางมาเก็บตัวที่ประเทศกาต้า
ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นทีเดียวครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกไทย
ก่อนที่จะลงสนามฟุตบอลโลกรอบสิบสองทีมสุดท้าย
นัดแรกกับซาอุดีอาราเบียครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงโดฮาประเทศกาต้าครับ